บางพื้นที่ฝนตกบางพื้นที่ฝนก็ยังไปไม่ถึง
ชาวบ้านก็เลยประกอบพิธีกรรมขอฝน
ไปดูกันหน่อยที่จังหวัดพยาวเขาทำอย่างไรค่ะ
หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านในเขตตำบลบ้านตั้มอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ
เขาทำพิธีเลี้ยงผีขุนน้ำเพื่อขอฝนสู้ภัยแรง
โดยคุณลุงจิรพงศ์ใจลาซึ่งเป็นกำนันนี้นะคะ
ท่านบอกว่าปีนี้น้ำน้อยกว่าทุกปี
ชาวบ้านก็มีน้ำไม่พอที่จะทำนา
ก็เลยร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านมาร่วมกันประกอบพิธีไหว้ผีขุนน้ำ
ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ชาวบ้านทำมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณสืบทอดต่อกันมา
แล้วก็จะสืบสารต่อไปให้คนรุ่นหลังด้วย
เป็นการขอเพื่อทำตามความศรัทธาแล้วก็ตามความเชื่อว่าจะทำให้ฝนตกลงมาตามฤดูกาล
มีน้ำท่ามาทำการเกษตรนะคะ
โดยจะมีเครื่องเส้นไหว้พวกอาหารคาวหวานข้าวตอกดอกไม้พวงมาลัย
มาถวายผีป่าที่ปกปักรักษาที่วังน้ำออกรูห้วยน้ำขุนนั่นเองนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศเอามาให้ดูกันเชื่อว่าไม่นานนี้พยาวเดี๋ยวฝนตกแล้วนะจ๊ะ